คุณผู้ชมคะสำหรับตัวเลขผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
รายใหม่จากการแถลงของสบคเนี่ยนะคะ
เก้าร้อยหกสิบเจ็ด รายนะ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด รายนะคะ
ผู้ป่วยสะสมของระลอกนี้ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ราย
นี่ค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนกังวลใจแหละ
เห็นมีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเยอะคือ
กังวลใจไม่ผิดเราสองคนก็ยังกังวลใจแล้วก็เครียดมาก
แต่ว่าเราก็ต้องกาดอย่าตกต้องผ่านพ้นกันไปด้วยดี
ต้องดูแลตัวเองหนักด้วย นะคะต้องสู้กันไป
ทีนี้ค่ะสำหรับปัญหาที่เราพูดไปตั้งแต่ต้นของรายการ ค่ะ
ว่าเรื่องของโรงพยาบาลเต็มเตียงเต็มไม่สามารถรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าได้เนี่ยนะคะ
เราตรวจสอบไปทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะทางสาธารณสุขบอกว่าได้มีการเปิดสายด่วน
โควิดสิบเก้า สำหรับผู้ที่มีผลตรวจยืนยันว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แต่ไม่สามารถเข้ารับการดูแลรักษาในโรงพยาบาลในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้
ให้โทรไปค่ะ ให้โทรไปที่หมายเลขหนึ่งหกหกแปด
โทรไปได้ทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม แล้วก็มีสายด่วน หนึ่งสี่สองสอง
สำหรับผู้ที่จะสอบถามข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะคะ มีสองเบอร์นะคะ
สองหมายเลขนะคะ ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่
ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังพุ่งไม่หยุดค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ รายงานว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ราย
ส่งผลให้ตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อสะสมระลอกใหม่เพิ่มเป็นหกร้อยหกสิบสองราย
ตลอดทั้งวันนี้นะคะผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่ไม่แสดงอาการนะคะ
ก็ทยอยเก็บข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวไปที่จุดคัดกรองผู้ติดเชื้อก่อนที่จะเข้าไปรับการรักษาตัวและสังเกตอาการเพิ่มเติมในโรงพยาบาลสนามค่ะ
อกจากนี้ค่ะยังมีประชาชนที่ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
จำนวนไม่น้อยเลยพากันไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้มีการเปิดจุดตรวจคัดกรองภายในศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษานะคะ
ก็ไปตรวจกันเยอะมาก วันเดียวกันนี้ค่ะทหารจากกองพลทหารราบที่เจ็ด
นำอุปกรณ์เตียงเครื่องนอนที่ได้รับการสนับสนุนจากภาคประชาชนและภาคเอกชนต่างๆไปติดตั้งเพิ่มนะคะ
ทำให้ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะโรงพยาบาลสนามที่เชียงใหม่
เขาแจ้งมาว่ามีเตียงพร้อมนะคะ มีเตียงพร้อมสำหรับรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า แปดร้อย เตียง
ยังขยายเพิ่มได้อีกสองร้อยเตียงถ้าสถานการณ์ยังรุนแรงมากขึ้นค่ะ
นายแพทยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
ภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อาจารย์มีข้อแนะนำสำหรับประชาชนแบบนี้ค่ะ คุณหมอยงบอกว่าเชื่อว่าประชาชนคงวิตกกังวล
ค่ะแล้วก็ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้ากันเยอะอืม
คุณหมอยงบอกว่าอันดับแรกนะคะให้ตรวจเช็คตัวเองก่อน
ว่าตัวเองนั้นเสี่ยงสูงหรือเสี่ยงต่ำ ยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะ
การติดเชื้อในครอบครัวถ้ามีคนในครอบครัวติด
แสดงว่าเราเสี่ยงสูงนะคะ แต่ถ้าสัมผัสในที่ทำงาน อ่า
คือมีคนติดเชื้อในที่ทำงานนะคะโอกาสติดอาจจะน้อยลงมาหน่อย
แต่จะติดกันก็เฉพาะคนที่ใกล้ชิดกันจริงในที่ทำงานเช่น
กินข้าวด้วยกันนั่งคุยกันแบบไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย
ความหมายของคุณหมอยงก็คือ ไม่ใช่ว่าถ้ามีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในที่ทำงาน
แล้วทุกคนในที่ทำงานต้องไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องไปตรวจแต่คนที่ใกล้ชิดกับคนนั้นจริง
สมควรจะไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า ทางประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
นายลวรนแสงสนิทบอกว่าคนถามถึงเรื่องของการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกนี้ อีกห้าวัน
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการเลื่อนนะคะไม่เลื่อนนะคะออกรางวัลสิบหกเมษายนเหมือนเดิม
แต่มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวดการใช้มาตรการทางสาธารณสุข
ดูแลเรื่องของการออกรางวัลเรื่องของการจัดสถานที่เว้นระยะห่าง
ในการออกรางวัลเจ้าหน้าที่ทุกคนรวมถึงกรรมการออกรางวัล
ใส่หน้ากากอนามัยตลอดนะคะมีเจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดนะคะ
มีจุดคัดกรองอุณหภูมิคนเข้าร่วมนะคะส่วนการเปิดจำหน่ายสลากงวดเดือน
พฤษภาคมและงวดถัดไปเปิดขายและจองได้ตามปกติ
ไม่เลื่อนไม่ยกเลิกค่ะ ย้ำกันอีกครั้งนะคุณผู้ชม
สำหรับสองสายด่วนนะคะสำหรับผู้ป่วยที่มีผลตรวจยืนยันแล้ว
ว่าติดโควิดสิบเก้าหรือว่าผลเป็นบวกเนี่ยโทรไปเลยหนึ่งหกหกแปด
ส่วนใครที่อยากสอบถามข้อมูลว่าเอ๊ะฉันอยู่กลุ่มไหน
อย่างงี้มีโอกาสติดไหมอะไรยังไงข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับโควิดสิบเก้า
โทรไปที่หนึ่งสี่สองสองจำสองหมายเลขนี้เอาไว้ให้ดีนะคุณผู้ชม
แคปหน้าจอเอาไว้เลยนะคะอ้าวกาดจะตกกันนะคะ
ดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ดูแลคนในครอบครัวกันด้วย
ใช่เป็นกำลังใจให้กับทุกคนจริงค่ะ